ที่จังหวัดบึงการหน่วยแพทย์พอสวได้ลงพื้นที่
เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะคะ
นายนฤชาโคสาศรีวิลัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
ได้เป็นประธานในการนำหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดบึงกาฬ

เพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขกับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
ได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์
ทั้งด้านการรักษาพยาบาลการส่งเสริมสุขภาพ
การป้องกันโรคการบริการทันตกรรม
และการบริการทางการแพทย์แผนไทย
ที่โรงเรียนบ้านนาสิงห์หมู่ห้าบ้านนาสิงห์
ตำบลนาสิงห์อำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาฬ

ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือการทำนา
รองลงมาคือการทำสวนยางพารา
มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนึ่งแห่ง
ซึ่งไม่เพียงพอรองรับกับการใช้บริการของประชาชนเท่าที่ควร
การเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขเมื่อเกิดมีการเจ็บป่วย
ประชาชนจะเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสิงห์
และโรงพยาบาลอำเภอศรีวิลัยที่อยู่ห่างออกไป